ห้าแยกลาดพร้าวณขณะนี้เป็นอย่างไรนะครับ คุณวิมลวรรณธรรม
พักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงานสดเข้ามานะครับ

ตอนนี้ที่ฉันอยู่ที่บริเวณเกาะกลางของห้าแยกลาดพร้าว
หลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมมีการประกาศยุติการชุมนุมเมื่อ
เวลาประมาณสิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมาตอนนี้เข้าสู่ภาวะปกติ
แล้วนะคะจะเห็นได้ว่าบริเวณด้านหลังนั้นเป็นเจ้าหน้าที่
เทศกิจนะคะที่มาเตรียมที่จะขออภัยค่ะเป็นเจ้าหน้าที่
กรุงเทพมหานครนะคะที่เตรียมที่จะมาทำความสะอาดใน
พื้นที่นะคะก็มีการเตรียมความพร้อมมาสักพักหนึ่งแล้ว
นะคะเนื่องจากว่าในพื้นที่เนี่ยหลังจากที่มีการสลาย
การชุมนุมเองก็ยังคงมีขยะบ้างในบางส่วนนะคะ ทาง
ด้านของเจ้าหน้าที่นั้นเราเห็นว่ามีการเข้ามาเตรียม
ความพร้อมตั้งแต่หลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นมีการ
ประกาศยุติการชุมนุมแต่เนื่องจากว่ามวลชนนั้นมี
จำนวนมากนะคะก็เลยทำให้การสลายตัวของกลุ่มผู้
ชุมนุมนั้นค่อนข้างที่จะใช้เวลาเป็นจำนวนมาก
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะหลังจากที่มีการเปิดการจราจร
ตามปกติแล้วทางเจ้าหน้าที่ก็เตรียมที่จะเข้ามา
เคลียร์พื้นที่ค่ะส่วนทางด้านของการจราจรที่
บริเวณห้าแยกลาดพร้าวเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าตอนนี้การจราจรนั้นเปิดปกติแล้วอย่างไรนะคะเราจะเห็นได้ว่าภาพที่อยู่ใน คือบริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะคะเป็นรถที่มา สวนจตุจักรนะคะมุ่งหน้ามา รัชโยธินนะคะการจราจรเปิดแล้ว แต่ภาพเมื่อสักประมาณ หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยบริเวณนี้ทั้งหมดก็จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมนั่งรวมตัวกัน
ปิดทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าในขณะนี้ค่ะก็มีการเปิดการจราจรตามปกติแล้วสิ่งที่เราเห็นอยู่คือภาพของถนนที่ไร้ซึ่งขยะนะคะหลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมประกาศยุติการชุมนุมแล้วเสร็จก็เก็บขยะไปด้วยนะคะเราจะเห็นได้ว่าบริเวณด้านหน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวด้วยก็เช่นเดียวกันนะคะที่ตอนนี้มีการเปิดการจราจรแล้วแต่ขณะเดียวกันห้างสรรพสินค้าดังกล่าวนั้นมีการปิดการจราจรหลัง
จากที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการประกาศปิดการชุมนุมค่ะ กลุ่มผู้ชุมนุมที่บอกว่าวันนี้ไม่มีแกนนำแต่ในเวทีที่มีการใช้เครื่องขยายเสียงประกาศยุติการชุมนุมตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาแล้วบอกว่าพรุ่งนี้จะกลับมาพบกันใหม่แต่ยังไม่ได้มีการแจ้งสถานที่แต่อย่างใดค่ะแล้วนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่แยกลาดพร้าวค่ะ
เพื่อที่จะพามาดูบรรยากาศการจราจรหลังจากที่ทางแกนนำกลุ่มคณะรัศดรประกาศยุติการชุมนุมที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวค่ะ
ไปดูกันสดเลยค่ะการจราจรบนถนนพะหนโยธินค่ะ
ทั้งขาเข้าขาออกที่จะมุ่งหน้าห้าแยกลาดพร้าว
หลังจากที่แก่นำกลุ่มคณะรัศดรนะคะได้ประกาศยุติการชุมนุมไปเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ
แล้วก็มีการเคลียร์สิ่งของทุกอย่างที่นำมาวางอยู่บนถนน
ทั้งร่มขยะขวดน้ำณตอนนี้นะคะทางกลุ่ม เยาวชนอาสาทางกาดอาสา
ได้เคลียร์พื้นที่ไปหมดเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ที่จะเห็นนะคะเป็นขบวน
เป็นรถมอเตอร์ไซค์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะได้ขับย้อนสอนมาในเลนขาออกนะคะ
เพื่อที่จะสำรวจดูว่ามีสิ่งของที่ยังตกค้างอยู่หรือเปล่าค่ะ
ถ้าไปดูตรงฝั่งขาเข้าก็เป็นปกติเช่นกันค่ะรถก็สามารถวิ่งเข้าสู่
ตรงมุ่งหน้าไปถนนถนนผนโยธินขาเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช้เวลาไม่ถึง
ทุกอย่างบนถนนที่จะมุ่งหน้าตรงห้าแยกลาดพร้าวได้กลับมาใช้งาน
ได้ตามปกติรถโดยสารสาธารณะรถเมย์รถแท็กซี่ก็เข้ามารับผู้
นะคะก็คาดว่าจะเปิดให้บริการประชาชนได้ในเร็วนี้ค่ะ
เพราะว่าสถานการณ์ทุกอย่างตรงบริเวณห้าแยกลาดพร้าวเนี่ย
เริ่มที่จะมีการมีความขี้คลายแล้วนะคะตอนนี้สภาวะทุกอย่าง
เริ่มที่จะกลับมาเป็นปกติ
ค่ะตลอด สามชั่วโมงนะคะที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้มาทำกิจกรรมนะคะ
แล้วก็มีการดูแลความเรียบร้อยทุกอย่างมีการเก็บขยะ
มีการเคลียร์สิ่งของทุกอย่างออกบนถนนให้หมดเกลี้ยงภายในพริบตานะคะ
หลังจากที่มีการประกาศยุติการชุมนุมพรุ่งนี้มาดูติดตามดูนะคะ
ว่าจะไปจัดกิจกรรมตรงจุดไหนค่ะสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากบนสะพานลอยด้านหน้าธนาคารทหารไทยสำนักงานใหญ่ค่ะ